งานบวชแต่ละที่เขาก็ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
อย่างที่นี่เขาบอกว่าต้องปูเสือเป็นทางยาวเลยครับ
อ่าตั้งขบวนแบบนี้พอจะคุ้นอยู่เนาะ ค่ะ
งานบวชมันก็ต้องมีการรำหน้านาคปกติ แต่ไอ้ที่ไม่ปกติคือ แห่นาคกันไป
มาปูเอาไว้เป็นทางยาวยาวยาวยาวยาวยาวยาวยา วย ไม่ใช่ยาวแบบนั้น แต่ว่าอันเนี้ยคือคือเขาปูเป็นท่อนนะ แต่เป็นท่อนทางเดินไป เออ ใช่ เออ แบบที่น้องใบ
ตองบอกเลยครับ เป็นทางยาวไปแบบนี้เดินทีละสเต็ปทีละสเต็ป ราวกับว่ามันเป็น บันได เขา มีความเชื่อว่าการปูเสื่อแบบนี้เป็นทางยาวๆไว้เนี่ย ค่ะ อืม เป็น อ๋ อ
มันเหมือนเป็นการปูทางให้เป็นบันไดเพื่อขึ้นต่อไปยังสวงสวรรค์
จริงว่าอย่างนั้นฮะส่วนที่เขาจัดกันเนี่ยถามว่าจัดกันที่ไหน
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับข้อมูลที่เราพอจะได้มานะอย่างที่ผมบอกไปเสือที่ปูเอาไว้แบบนี้
ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือบันไดเงินบันไดทองให้ผู้ที่บวชเหยียบไปเพื่อขึ้นสวรรค์นั่นเอง
เขามีความเชื่อกันไงว่าการบวชเนี่ยเหมือนเป็นการทดแทนคุณบิดามารดาผู้ปกครองผู้มี
พระคุณ พระคุณอะไรแบบนี้และเมื่อได้ทำการทำบุญแล้วเหมือนเราเนี่ยได้ขึ้นไปยังสวงสวรรค์
แล้วดูนะขบวนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแต่เสืออย่างเดียวเขาบอกว่ามีกระติกน้ำเย็นเจี๊ยบเอาไว้อยู่ข้างด้วย
เผื่อคอแห้งเหรอคะ ถูกต้องไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อเลย
มีเสือแล้วมีหมอนไหม มีหมอน
กี่ใบ มีมีน่าจะมีหลายใบเผื่อใครจะไปนอนข้างทางจะบ้าเหรอไม่มีมีแต่เสื่อกับน้ำกระติกน้ำ
แค่นั้นที่อาจจะเล่า แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพนี้กันต่อได้ถ้ายังติดใจคล่องใจอยู่
ก็เป็นงานบวชเนาะที่ไม่เคยเห็นนะคะเอามาเล่าสู่กันฟัง